อันนี้อะไรนี่อะไรคะเสียงน้องหมาหรือเสียงอะไร
ไม่ใช่หมาเสียงควายหงุดหงิด
คุณผู้ชมคือควายมันหงุดหงิดเพราะมันเป็นควายใหม่ป้ายแดง
มันอาจจะยังไม่คุ้นกลิ่นกับเจ้าของใหม่ด้วย

เจ้าตัวนี้มันแบบโอ้โหอาจจะไม่คุ้นกลิ่นนะ
ผมก็ทำหน้าแบบเขาไม่ถูกเหมือนกันนะ

แต่เขาหงุดหงิดแล้วก็ไล่ควิดแล้วก็ชนเจ้าของคุณ
เออเขามันอาจจะไม่เข้านะ
แต่แรงกระแทกทำให้คุณป้าคนนี้บาดเจ็บเลย
ป้าประคองฉลองแดนอายุสี่สิบเก้าปีนะฮะ

คือเจ็บทั้งข้อเท้าเพราะอะไรวิ่งหนี
ข้อเท้าหักเลยเหรอ ล้มฮะใช่ฮะ
และอย่างหนึ่งคือเจ็บหน้าอกหมดเลยคุณ
แน่นหน้าอกนะเพราะมันชนนะคุณ
ส่วนที่วิ่งหนีจนข้อเท้าหักขาขวานะ
หักผิดรูปเลยเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยนะครับ
ส่วนเจ้าควายตัวนั้นถูกผูกไว้ตรงนั้นแล้ว
เพราะว่าเป็นควายอายุประมาณ สองสาม ปีคุณ

มันเดินไปเดินมาตอนแรกหงุดหงิดกว่านี้นะ

แล้วก็ใครเข้าใกล้ไม่ได้ดูจังหวะมันหุดหงิด

เออโดนผูกอยู่ใช่ไหมมันยังเดินวนรอบ
ทีนี้สอบถามพี่เจ้าของควายซึ่งเป็นผู้ชายนะ

ตอนเช้าผมและภรรยาก็เดินไล่ต้อนฝูงควายมีสิบตัว

หันหลังใส่ควายเนี่ยควายเนี่ยโอ้โหมันไม่น่าจะคุ้นกลิ่นเจ้าของใหม่ด้วยนะครับ
สะบัดเชือกแล้ววิ่งเข้าชนภรรยา

ทีนี้ตัวสามีก็วิ่งเข้าไปช่วยกันภรรยาไว้

ก่อนจะสามารถดึงเชือกลากควายออกไปได้แล้ว
ผูกไว้กับต้นไม้มันก็ยังแสดงทีท่าหงุดหงิดอยู่นะฮะ
จากนั้นเลยโทรเรียกกู้ภัยมาช่วยนำตัวภรรยาส่งโรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้อาการภรรยาปลอดภัยแล้วแต่ทีนี้พี่เขาไม่ได้บอกนะว่าทำไงดีนะ